มาดูสถานการณ์ภาพรวมยอดผู้ป่วยโรคโควิด สิบ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
ภาพรวมเมื่อวานนี้มีผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย

เพราะว่าในจำนวนนี้สามารถเดินทางกลับบ้านรักษาตัวหายขาดแล้วนะคะ
รายแล้วก็อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ราย
อาการหนัก ยี่สิบสาม ราย เมื่อวานนี้มีผู้ป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า รายใหม่
เพิ่มเติมมาอีกสองรายนะคะเพราะฉะนั้นผู้เสียชีวิตตอนนี้ทั้งหมดในประเทศไทย
รวมอยู่ที่ สิบสอง รายด้วยกันนะคะ ไปดูยอดตัวเลขผู้ป่วย หนึ่งร้อยยี่สิบ รายที่เพิ่มหน่อยค่ะ
มาจากกลุ่มไหนอย่างไรบ้างถ้าเกิดว่าท่านไปใกล้ชิดกลุ่มเหล่านี้
ก็จะได้ระแวดระวังไปกักตัวไปตรวจให้เรียบร้อยนะคะ
กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่สัมผัสผู้ป่วยเดิมหรือว่าไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดของโรคก่อนหน้านี้
รายนะคะติดเชื้อจากสนามมวยหนึ่งรายสถานบันเทิงสิบเอ็ดราย
สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ สามสิบแปด ราย
ไปร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซียหนึ่งรายด้วยกันค่ะ
อันนี้กลุ่มแรกผ่านไปมาดูกลุ่มที่สองค่ะ
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ สามสิบเก้า รายนะคะเดินทางกลับจากต่างประเทศ ยี่สิบสี่ ราย
อาชีพเสี่ยง สิบสี่ ราย บุคลากรทางการแพทย์ หนึ่ง รายค่ะ
กลุ่มที่สามกลุ่มที่ติดเชื้อแต่อยู่ระหว่างรอสอบสวนแหล่งของการติดเชื้อ
รายด้วยกันและมีผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาจนหายกลับบ้านได้แล้ว
อันนี้น่าจะเป็นข่าวดี เจ็ดสิบสี่ รายด้วยกันนะคะ
ทีนี้หลายคนสนใจว่าเอ๊ะ สองรายผู้เสียชีวิตล่าสุด
ที่ทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตในประเทศไทยเป็น สิบสอง ราย
ตอนนี้สองรายมีประวัติไทม์ไลน์การใช้ชีวิตอย่างไรบ้าง
ก่อนที่จะมาเสียชีวิตนะคะไปดูผู้ป่วยรายแรกก่อนเลยค่ะ
ผู้ป่วยรายแรกของเมื่อวานที่เป็นรายสิบเอ็ดของประเทศ
เป็นชายชาวจังหวัดยาลาอายุเจ็ดสิบเก้าปีมีโรคประจำตัวคือ
ไตวายเรื้อรังโรคเบาหวานย้อนกลับไปค่ะ
เขาคนนี้เมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมเดินทางไปร่วมงาน
ร่วมงานแต่งที่ประเทศมาเลเซียนะคะ
หลังจากนั้นเริ่มมีอาการป่วยคือ๒๑มีนาคม
ไปหาหมอมาแล้วก็อาการไม่ดีขึ้น
จนกระทั่งเวลาลุล่วงเข้าสู่วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม
มีไข้สูง สามสิบเก้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
หลังจากนั้นถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดคือสามสิบเอ็ดมีนาคม
อันนี้รายที่สิบเอ็ดของประเทศไทย
ส่วนรายที่สิบสองน่าสนใจค่ะคุณผู้ชม
รายที่สิบสองเป็นชายอายุห้าสิบแปดปี
เริ่มมีอาการป่วย สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาด้วยอาการ
มีไข้ไอมีเสมหะ
มีประวัติเดินทางกลับมาจากประเทศอังกฤษถึงไทย
เมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา
รุ่งขึ้นสิบห้ามีนาคม
ไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ไปตรวจพบว่าตัวเองได้รับเชื้อโรคโควิดสิบเก้า
และสุดท้ายเสียชีวิตคือสามสิบเอ็ดมีนาคมค่ะ
ผู้ป่วยและกลายเป็นผู้เสียชีวิต
ชายอายุห้าสิบแปดปีเป็นรายที่สิบสองของประเทศไทยคนนี้
ชื่อว่าคุณภาคภูมิวันลิสุทธิ์
ซึ่งทางบริษัทนี้ค่ะมีการออกหนังสือชี้แจงนะคะ
บอกว่าผู้เสียชีวิตได้มีการร่วมกับคณะผู้บริหาร
เดินทางไปเจรจาคือไปดิวธุรกิจที่อังกฤษ
แต่ไม่ได้เดินทางกลับมาพร้อมกับคณะ
ที่เดินทางโดยเครื่องบินของบริษัทกลับสู่ประเทศไทย
เมื่อวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่คุณภาคภูมิเสียชีวิตปุ๊บ
ก็มีข่าวออกมาปั๊บเลยว่าผู้บริหารก็ป่วยเหมือนกันนะ
ผู้บริหารที่เดินทางไปกับคุณภาคภูมิไปดิวเจรจาเรื่องของธุรกิจที่อังกฤษ
ล่าสุดค่ะผู้บริหารออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่า
ผู้บริหารที่ป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงทุกคนยังมีสุขภาพดี
ได้มีการหยุดพักแยกตัวเองมาตามมาตรการของบริษัท
นานถึงสามสัปดาห์แล้วก็คือกักตัวอยู่ที่บ้าน

อีกหนึ่งเรื่องเป็นความเข้าใจผิดกันนะคะ
เรื่องนี้ทำให้รองอธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณหมอธนรักษ์ผลิพัฒน์ท่านต้องออกมาชี้แจงเลยนะคะว่า
กรณีที่คุณหมอท่านหนึ่งออกมาให้ความเห็นว่า
สามารถแพร่เชื้อได้ทางอากาศยืนยันเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
ซึ่งคุณหมอยืนยันเลยนะคะว่าสองช่องทางเท่านั้น
ที่สามารถจะรับเชื้อแล้วก็ติดโรคนี้ได้
คือหนึ่งหายใจเข้าไปโดยตรง
ซึ่งคนที่หายใจเข้าไปโดยตรงเนี่ยจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย
ในระยะคือไม่เกินหนึ่งเมตร
นี่ไงถึงบอกว่าการเว้นระยะห่างทางสังคมเป็นมาตรการสำคัญ
ถ้าเกิดว่าคุณไปใกล้กับคนที่ติดเชื้อเนี่ย
ใกล้กว่าหนึ่งเมตรนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะรับเชื้อมา
ช่องทางที่สองคุณหมอธนรักษ์บอกว่าที่สามารถติดเชื้อได้
ก็คือผู้ติดเชื้อไอหรือจามทิ้งไว้
แล้วมีการไปสัมผัสโดยตรง
แล้วผู้ที่ไปรับเชื้อรับเชื้อโดยตรงเข้าสู่ร่างกาย
ซึ่งไอ้สองวิธีการนี้แก้ปัญหาคือ
ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสบ่อย
ล้างมือบ่อยวิธีการล้างมือที่ดีที่สุดคือ
ล้างมือด้วยสบู่แล้วก็น้ำสะอาดเพราะอะไร
เพราะว่าไอ้ตัวไวรัสตัวนี้ ผิวเปลือกนอกมันเนี่ยมันเป็นน้ำมันมันเป็นไขมัน
ถ้าเกิดว่าเราใช้สบู่ฟอกบ่อยมันจะหลุดมันจะออกไป
แล้ววิธีการนี้คือปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แล้วก็อย่าลืมระยะเวลาด้วยนะคะประมาณยี่สิบวินาทีขึ้นไปปลอดภัยแน่นอน
คือช่วงนี้หลายคนเป็นห่วงไงโอ้กลัวมือจะลอกกลัวมือจะเหี่ยวอะไรต่าง